เชียงใหม่ค่ะเกิดเหตุชายหัวเกลียนเมาเหล้าอารวาส
แล้วสาดกระสุนใส่เวทีรำวงนะคะจนมีคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
เนี่ยอย่างที่คุณถามว่าไม่รู้ว่าเป็นพฤติกรรมเรียนแบบหรือเปล่านะคะ
สุดท้ายตำรวจในท้องที่ก็คือจากโรงพักสรรกำแพง
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของตำบลบวกค้างที่สรรกำแพงเชียงใหม่เนี่ย

ตรงนี้แหละค่ะที่เขาจัดงานเลี้ยงกันนะคะ

ขณะที่ชาวบ้านกำลังรำวงกันอย่างสนุกสนานนะคะบนเวที
ชายคนหนึ่งลักษณะตัดผมสั้นเกลียนสวมเสื้อแขนสั้นสีดำ
เดินลงมาจากเวทีด้านล่างนะคะก่อนที่จะชักปืนยิงสวนไปบนเวที
ทำให้บรรยากาศที่กำลังสนุกสนานเนี่ย
หยุดทุกอย่างหยุดชะงักในบัตรดนค่ะทุกคนแตกฮือวิ่งหนีเอาตัวรอดนะคะ
ไปคนละทิศคนละทางหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองประจำตำบลพร้อมกับวัยรุ่นที่มาร่วมงานส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็ช่วยกันวิ่งไล่ติดตามจับมือปืนรายนี้
แต่ถูกมือปืนหันมาแล้วก็ยิงใส่ค่ะ
วัยรุ่นที่ช่วยไล่จับถูกยิงเข้าที่ขาได้รับบาดเจ็บด้วย
ลงมาก็ใส่ปุ้มโมโม พี่ก็ก็แรกมันมันเต้นบนเวทีอะครับ เต้นบนเวที
ยิงยิงนี่แล้วไปยิงแล้วนอกต่อแหม ยิงผมรถรถตัวมันน่ะบอกลอกบอลลอกอะ
สรุปแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณ สามถึงสี่ ราย ครับ
ในจำนวนนั้นเนี่ยมีคุณผู้หญิงคนหนึ่งถูกกระสุนปืนลูกหลงในครั้งนี้ด้วยนะคะ
แต่เคราะห์ดีมาก อาการไม่หนักเท่าไหร่
เนื่องจากกระสุนไม่ได้ไปโดนจุดที่สำคัญ
ตำรวจสพสันกำแพงบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง
แล้วปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ค่ะไปพบปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่จำนวนหนึ่ง
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานเดี๋ยวจะต้องรีบตามจับมือปืนหัวเกลียนรายนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะคะ ครับ